หมาตัวนี้งอนตุ๊บป่องเลยเพราะแม่ดันไปรักคนอื่นมากกว่า
แม่ ไอตัวเขียวนะมันดีกว่าหนูตรงไหนอะ
ตัวมันก็เขียวหางมันก็ขยับไม่ได้
โอ้โหกินมันก็ไม่ต้องกินเห่ามันก็ไม่ต้องเห่าอะ
ทำไมแม่ไม่รักหนูแล้ว

เป็นที่มาของคำว่าหมาหงอยเป็นอย่างนี้
หอยจริงตาละห้อยเลยเนี่ย
ไม่รักหนูแม่ไม่เปิดประตูให้หนูเข้าบ้านแล้วใช่ไหม
ถ้าน้องพูดได้น้องก็คงพูดแบบนี้ออกมาคุณ
ทำไมแม่อุ้มแต่ตุ๊กตาแม่ไม่อุ้มหนูเลยอะ
วันหลังนะหนูจะกัดตุ๊กตาทิ้ง
โอ้โหหนูจะแอบเอาตุ๊กตาไปซ่อน

น้องใบตองดูคุณเป็นคนเข้าใจ หมาจังเลยนะ
ใช่ดิฉันมีความคุกคลีกับหมา

อยู่เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู

ทีนี้หน้าทำไมเจอสาวชอบบอกว่าคุณชนะหน้าเหมือนจังเลย